คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้เกริ่นไว้ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้เองอยู่ในช่วงที่เรากำลังจะเริ่มมีการเปลี่ยนฤดูนะครับ
ฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนแน่นอนครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราหลังจากนี้ก็คือความแปรปวนของสภาพอากาศนะครับ
จากเรื่องของฝนนอกจากเรื่องของกระแสลมแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีความแปรปรวนสภาพอากาศแบบนี้
ก็คือเรื่องของฟ้าผ่าแน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละปีที่เราเห็นภาพข่าวกันก็คือความสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สิน
ค่ำคืนนี้เราจึงอยากที่จะหยิบยกเรื่องนี้มาย้ำเตือนคุณผู้ชมถึงอันตรายจากปรากฏการณ์ดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อธิบายแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับปรากฏการณ์ฟ้าผ่านั้นถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นในกลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าคะนอง
ในกลุ่มก้อนเมฆดังกล่าวมีความแปรปวนสภาพอากาศค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
กระแสอากาศนั้นมีการพัดพาเอาละอองน้ำให้มีการเสียดสีกันจนเกิดกลายเป็นกระแสไฟฟ้าที่มีกำลังค่อนข้างสูงแน่นอนครับเมื่อมีกำลัง
ฟ้าค่อนข้างเยอะแบบนี้บนกลุ่มก้อนเมฆจึงมีการปลดปล่อยออกมาและจุดที่ท้องฟ้านั้นจะทำการปลดปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาก็คือพื้นดินเรานี่เองแหละครับถือว่าเป็นจุดที่มีกระแสไฟฟ้าต่ำสุดดังนั้นการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าจึงมีการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและก็รุนแรงลงสู่พื้นจน
การได้อย่างแม่นยำก็คือจุดแล้วก็เวลาที่จะเกิดฟ้าผ่านะครับ
แต่คร่าวก็คือฟ้านั้นจะผ่าจุดบริเวณที่มีความสูงกว่าบริเวณ
ต้นไม้เสาไฟฟ้าป้ายโฆษณาต่าง

ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีสิ่งใดสร้างมาที่มีลักษณะความสูงพ้นเนี่ยแหละครับ
รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตก็มีโอกาสที่จะเกิดฟ้าผ่าได้เช่นเดียวกันนะครับ
โดยเฉพาะผู้ชายมีการศึกษาแบบนี้นะครับว่ามีโอกาสที่จะโดนฟ้าผ่ามากกว่าผู้หญิงถึงหกเท่า
นอกจากนี้ใต้ดินครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยถ้าหากใต้ดินบริเวณดังกล่าวมีแร่ธาตุที่เป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าค่อนข้างเยอะ
จุดบริเวณดังกล่าวก็มีโอกาสที่จะเกิดฟ้าผ่าได้เช่นเดียวกัน
ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดเดิมแล้วครับที่มีฟ้าผ่าอย่างต่อเนื่อง
นี่แหละครับคือสิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันที่นี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในช่วงที่มีความแปรปรวนสภาพอากาศแบบนี้
ในระยะนี้มีพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
หลักเนี่ยนะครับก็จะเป็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ภาคเหนือครับพยาวน่านแพร่อุตรดิษฐ์พิศนุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์
ภาคอีสานชัยภูมินครราชสีมาขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยะโสธรบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีครับ
ภาคกลางนครสวรรค์ชัยนาทอุทัยธานีกาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรีภาคตะวันออกบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรี
แล้วก็ตราดภาคใต้ครับนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลครับใครอยู่บริเวณดังกล่าวติดตามสภาพอากาศแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ